กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
ผมเสรีพิสุทธิ์ เสรีรวมไทย
ในฐานะประธานกรรมการป้องกันและปราบปราม
การทุจริตและประพฤติมิชอบ ของสภาผู้แทนราษฎรครับ
ก็อยากจะกราบเรียน ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
ต่อ ท่านประธาน นะและเพื่อนสมาชิก
ตลอดจน พี่น้องประชาชนที่ติดตามฟังข่าวสารเนี่ยนะครับ
สำหรับในเรื่อง การวิธีการปปชเนี่ย
รู้สึกมันจะ มีแต่เรื่องมีแต่ข่าว ทุกวันเลย
มีแต่ความไม่สงบนะครับ
ไม่เหมือนกรรมาธิการอื่นๆอีกสามสิบสี่คณะเลย นะฮะ

ผมในฐานะประธานกรรมาธิการและคณะกรรมาธิการ
พลเอกประวิตรรองนายกรัฐมนตรีมาให้ข้อได้จริงนะฮะ

สิบเก้า วรรคสี่ นะครับ ซึ่งเป็นอำนาจที่
ก็ทำได้และอยู่ในหน้าที่
แต่ก็ไม่ยอมมานะครับ
ไม่ยอมมาจึงมีเหตุให้มีการเปลี่ยนแปลง
กรรมธิการจากพรรคพลังประชารัฐ
ไปสองท่านด้วยกันนะครับ
ทุกคนก็คงจะทราบดีนะครับ

หลังจากที่เปลี่ยนมานะครับ
เรื่องของการบริการมันก็จะมี
เรื่องที่เป็นที่น่าสนใจและมีข่าวอยู่ทุกวันเลย
จนกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับ

พี่น้องประชาชนเพื่อนสมาชิกก็คงได้รับทราบนะครับ
แต่ผมในฐานะประธานกรรมาธิการนะครับ
ผมก็ถือว่าเป็นเรื่อง ในการมาธิการนะครับ
ผมไม่เคยเอาเรื่องไปทำให้ท่านประธาน ลกสมองเลยนะครับ
ผมก็แก้ปัญหาของผมเองทั้งสิ้นนะครับ
แต่ว่า รู้สึกสองเสียง

ตามข่าวก็มีการบีบบังคับให้คุณดลเนี่ยลาออก
นะแล้วก็ส่งชื่อคนอื่นมาแทนนะ
โอเคไม่มีปัญหาสำหรับผมเลย

ก็มีคดีตามมาแล้วนะครับ
มีคดีติดตามมาแล้วอยู่ในกรรมธิการนั่นแหละ

อย่าไปพาดพิงฮะอย่าไปพาดพิง ไม่มีปัญหานะครับ เอาละครับ
ทีนี้ถามว่า
ใบลาออกของคุณดลมาถึงผมยัง ถึงแล้วครับ

พลังประชารัฐมาสู่พลังประชารัฐ
ท่านเสรีต้องสรุปนะครับ

ถ้ากรรมาธิการ

สิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ
คาดว่าผิดกฎหมายนะฮะ

ผมก็ต้องทำแต่สิ่งที่ดีที่ถูกต้องเสนอท่าน
เรียกว่าถ้าผมเสนอท่านท่านหลับตาเซ็นได้เลยล่ะ
ทีนี้เมื่อผมเห็นว่าเอ๊ะมันเคลือบแคลงน่าสงสัย
ในสถานะของผู้ที่จะเข้ามาใหม่
มันถูกต้องชอบธรรมด้วยรัฐธรรมนูญหรือพรบพรรคการเมืองหรือไม่
ผมก็รีบสั่งการเลย ให้ประธานอนุนะฮะรีบศึกษาจะได้เสนอท่าน
ตอนนี้เพิ่งนะฮะเลขาเนี่ยเพิ่งเอาไปให้ประธานอนุผมเนี่ยเมื่อวานนี้เองนะครับ
พอเสนอแล้วผมก็รีบบอกประธานอนุเฮ้ยคุณให้รีบศึกษานะ
ผมจะได้เสนอประธานสภาก็แค่นั้นเอง
สรุปแล้วว่านะยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของผมก่อนที่จะเสนอท่านนะครับ

และประเด็นที่ผมจะกราบเรียนเพิ่มเติม
เมื่อวานนี้นะครับ มีการลงมตินะครับ จะตั้งกรรมาธิการในเรื่องแก้ไขมาตรา สี่สิบสี่ ไหม

เมื่อวาน ก็ท่านอ้างข้อบังคับนะครับ

วันนี้ผม ก็อ้างข้อบังคับท่านครับประท้วงครับ

ผมให้ โอกาสก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นก็ เนี่ยผมจะจบแล้วฮะผม จะจบแล้วผมก็ขอให้ท่าน ประธานได้ได้วินิจฉัยความท่านประธานครับประท้วงครับท่านประธานครับ
ความถูกต้องชอบธรรมด้วยนะฮะ ไม่งั้นมันจะเกิดปัญ ครับ
หาตอนนี้ยิงกันในศาลแล้วอย่ามาให้ยิง
ในสภาอีกเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ ครับ อย่าพยายามอย่า
พยายามขยายความนะครับเราจะได้เข้าสู่เรื่องที่สำคัญกว่านี้

ชนะครับ ซึ่ง ท่านประธาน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

ผมผมขอเรียนท่านสมาชิกด้วยความเคารพครับว่า
เราใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เวลาเป็นของมีค่านะครับ